คุณผู้ชมเราเคยนำเสนอเรื่องราวของตำรวจท่านหนึ่งที่ไปสวดมนต์ไล่ผีปอบ
จำได้ใช่ไหม เออแล้วผีก็ลงไปนะ จำได้
ที่ท่องบทปฏิจจสมุปบาท ถูกต้อง
ล่าสุดมีคลิปของตำรวจโรงพักตานสุมที่อุบลเขาทำพิธีเป่ากระหม่อม
สงบให้กับชายที่วิกลจริตนั้นที่กำลังของขึ้นนั้นสงบลงได้เอาไปดูครับ
ที่ตำรวจเขาพูดเขาพูดว่าอียังเป่าหัวเย็นเย็นเป่าหัวเย็นเย็น
อย่างเงี้ยนะ เออนะ อีหยังวะ

ของหนุ่มคนนี้ก็คลางแบบฮือก็ค่อยสงบลงสงบลงแบบนี้ครับ
นะฮะ คลิปนี้ถูกโพสต์ในกลุ่มโซเชียลของจังหวัดอุบลราชธานี
ก็ไม่ได้มีบอกว่าอาการที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจากอะไร
ผู้ชายคนนี้เขาเป็นอะไรมันเกิดขึ้นตอนไหนตำรวจนายนี้เป็นใคร
ไม่ได้บอกระบุแค่ว่าเป็นสองศูนย์
ซึ่งหมายความว่าตำรวจทำหน้าที่ร้อยเวรเท่านั้นเองนะฮะ
คงมีโอกาสได้ไปถามตำรวจนายนี้ว่าทำยังไงถึงให้ชายคนนี้

ว่าคิดยังไงก่อนดีกว่าถึงตัดสินใจใช้วิธีนี้
เออของขึ้นเนี่ยเป่ากระหม่อมเป่ากระหม่อมไป
เป่าหัวเย็นเป่าหัวเย็นแบบนี้ก็สงบลงได้เหมือนกัน